แต่ถ้าเที่ยวแล้วหิวเราก็ต้องไปแวะทานกันหน่อย
ร้านนี้ไม่ควรพลาดนะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวเจ้าเด็ด
ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูเหลียนหัวค่ะ
จุดเด่นของร้านนี้ก็อยู่ที่ลูกชิ้นหมู
ทำจากหมูมาจากฟาร์มคุณภาพ
ทำสดทำใหม่กันทุกวันเลยนะคะ
แล้วก็ยังมีสูตรเด็ดที่น้ำซุปด้วย
ไปซดน้ำซุปร้อนๆกับคุณกมลวรรณการีพัฒน์ค่ะ
ลูกชิ้นหมูทำเองสูตรพิเศษเก่าแก่กว่า หกสิบ ปี

คือพระเอกของร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูเหลียนหัว
ดั้งเดิมของจังหวัดนครนายกค่ะ
ลูกชิ้นหมูจานนี้เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของที่ร้านเลยค่ะ
เพราะลูกชิ้นทุกลูกนะคะทำสดใหม่ทุกวัน
โดยจะเลือกใช้หมูฟาร์มคัดพิเศษ
เป็นเนื้อส่วนสะโพกเน้นๆที่สำคัญไม่ใส่สารกันบูด
รับรองว่ากัดเข้าไปแล้วอร่อยเด้งในปากทุกคำค่ะ
เดิมร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูเหลียนหัว
เคยขายเฉพาะลูกชิ้นมาก่อนนะคะ
จากนั้นค่อยขยับขยายมาขายก๋วยเตี๋ยว
แต่การันตีเลยว่ารสชาติไม่เป็นรองใคร

ที่ใช้แป้งน้อยไข่เน้น
ครีมที่ชอบทานเย็นตะโฟต้องสั่งจานนี้
เพราะว่าซอสเย็นตะโฟทำมาจากมะเขือเทศสด
เจ้าของร้านบอกว่าอีกเคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่น้ำซุปกลม
หวานหอมจากน้ำต้มกระดูกและลูกชิ้น

เมื่อเราต้มต้มลูกชิ้นเนี่ยเราจะได้น้ำลูกชิ้นครับ
เราจะใช้น้ำลูกชิ้นตรงนี้มาทำก๋วยเตี๋ยว

เราจะใช้กระดูกเล้งและกระดูกขาตั้งเพิ่มขึ้นมา
เพื่อชูรสให้หอมเนื้อหมูออกมาครับ

ทางร้านยังมีเมนูอีกหลากหลายให้ลูกค้าได้เลือกสรร
อย่างซุกี้สูตรโบราณที่จะใช้เต้าหู้ยี้เต้าหู้สดและกะทิ
เคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆจนแตกมัน
รสชาติที่ได้จึงอร่อยไม่เหมือนใคร
มื้อดึกอย่างนี้ถ้าได้สดน้ำซุปร้อน
ของข้าวต้มทะเลอีกสักชามก็คงจะดีไม่น้อย
หมึกกุ้งเนื้อปูหอยนังรมสดสด
กลิ่นหอมเตะจมูกถูกใจสายกิน
ชิมแล้วลูกชิ้นเหนียวนุ่ม
ให้ความรู้สึกว่าได้กินเนื้อหมูจริง
ยิ่งได้สดกับน้ำซุปรสชาติเข้มข้น

ที่สำคัญราคาสบายกระเป๋า
ราคาเริ่มต้นที่ สามสิบถึงห้าสิบ บาทเท่านั้น
นอนดึกหรือหาของอร่อยรับประทานมื้อเย็น

สาขาสองอยู่บริเวณสี่แยกวัดอุดม
มุ่งหน้าสู่จังหวัดปราจีนบุรี
เลยไฟแดงชิดซ้าย ห้าสิบ เมตรนะคะ
ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่ม
ส่วนสาขาหนึ่งอยู่ตรงข้ามโรงเรียนเหลียนหัว
แวะเวียนไปได้เฉพาะเวลา หกโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงครึ่งค่ะ กมลวรรณการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐ